รับซื้อข้าวในโครงการนาแปลงใหญ่ทั่วประเทศผ่านมากว่า หนึ่ง เดือนนะครับ
แต่ว่าเกษตรกรยังคงกังวลว่าจะไม่ได้ราคาข้าว

เนื่องจากผลผลิตจำนวนไม่น้อยถูกน้ำท่วม
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ข้าวในท้องนากว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่หนึ่งงาน

ที่เข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่ของเกษตรกร ห้าสิบแปด ราย
กำลังทยอยออกรวงเป็นผลผลิตนาปี
ซึ่งจะให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดตันละ สองร้อย บาท
จากการลงพื้นที่สำรวจโครงการนาแปลงใหญ่
ในอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองในวันนี้นะคะ

ยังคงรู้สึกไม่มั่นใจว่าโรงสีจะรับซื้อผลผลิต
ในราคาสูงกว่าท้องตลาดที่ สองร้อย บาทต่อตันนะคะ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วม
ทำให้ผลผลิตเสียหายและไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปัจจุบันโรงศรีในแถบอำเภอชายโย
รับซื้อข้าวที่ราคาประมาณ หกพัน บาทต่อตัน

อาจจะถูกกดราคาต่ำสุดเหลือ สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาท
ขณะที่อ่างทองนาแปลงใหญ่ถูกน้ำท่วมถึง ห้าร้อยสามสิบหก ไร่
ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่มั่นใจว่า
รัฐบาลจะสามารถควบคุมการรับซื้อของโรงสีได้จริง
ถามว่าเกษตรกรมั่นใจไหมก็
ก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะโรงสีที่มาเข้ารับเนี่ย

แต่ถ้าโรงสีที่เขาไม่
ไม่ได้อะไรมันก็เป็นนโยบายที่ลงสีว่า
คุณจะต้องถูกตัดโน่นตัดนี่ตัดนั่นใช่ไหม
มันก็จะไอ้แค่สองร้อยแต่ถ้าเกษตรกรชาวบ้านไปขาย
อาจจะไม่ตัดอะไรกันเลยราคาก็อาจจะเท่ากัน

เกษตรกรตำบลเทวราชอำเภอชายโย
ที่นำพื้นที่นาของครอบครัว สี่สิบสอง ไร่

กังวลว่าจะขายข้าวไม่ได้ราคา

ให้ซื้อราคาที่มันเป็นธรรมอะ
ราคาไม่ต้องกดกันแบบ

เพราะว่าพอข้าวเหมือนแบบพอเกี่ยวไป
น้ำท่วมมันหาเกี่ยวหนีน้ำไปอย่างนี้

มันก็หนีน้ำเหมือนกัน มันก็หนีน้ำนะ

ในการขายข้าวให้โรงศรีตามเงื่อนไข

เฉพาะพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
เพื่อสร้างอำนาจการต่อรองให้กับเกษตรกร

ในอนาคตจะมีเกษตรกรเข้าร่วมเพิ่มหรือไม่นั้น
ก็ต้องติดตามการซื้อขายครั้งแรก
เกษตรกรจะได้รับราคาข้าวตามที่ต้องการ
หรือไม่ค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน